คราวนี้ก็ไปถึงเรื่องของคนที่มีจิตใจดีใจบุญสุนทานนะคะ
ก็คือเป็นนักธุรกิจที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาได้แจกหมวกกันน็อกให้กับคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ถูกตำรวจจับด้วย
บอกว่านี่แหละจะเป็นการช่วยรณรงค์ส่งเสริมให้คนเนี่ย
หันมาสวมหมวกนิรภัยรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ

ท่านนี่ใจดีมากเลยนะคราวก่อนเขาบอกว่าวันเกิดก็เลี้ยงอาหาร

ประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

นิรภัยฟรีนี่แหละสีดำเอารับกันไปเลย

อยู่ที่สำนักงานชมรมคนรักนคร
ถนนราชดำเนินอำเภอเมืองสวง

ก็เลยไม่ใส่หมวกกันน็อกให้ตำรวจจับเอา

แต่คุณก็ต้องไปเสียค่าปรับไงอ้าวนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย
รับได้คนละใบคนละครั้งด้วยนะ ครับ
คนใจบุญคนนี้คือคุณธนารุ่งนิรันดรกุลประธานชมรมคนรักนครนักธุรกิจผู้ใจดีค่ะ
ก็เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการแจกหมวกกันน็อกบอกว่าต้องการจะมีส่วนร่วม
ในการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายรัฐบาล
แบบนี้มานานแล้วคุณกว่าสามปีเลยค่ะ
อยากจะสนับสนุนให้คนนครนะครับมีส่วน
ผมอยากจะผลักดันให้มีการใช้หมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ทั่วทั้งจังหวัดนะครับ
ก็เลยจัดรายการนี้ขึ้นมาก็คือใครที่โดนตำรวจจับแล้วก็ไม่ได้สวมหมวกเนี่ย
ก็เอาใบใบเสร็จค่าปรับเนี่ยมารับหมวกกันน็อกหนึ่งใบ ครับ
รายการนี้ผมจัดมาปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ
ก็คิดว่าจะจัดไปเรื่อยๆก็จนกว่า คนนคร จะสวมหมวกกันน็อกกันทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

มีเจตนามีปณิธานมั่นคงแน่วแน่นะคะ
บอกด้วยบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็จะทำอย่างต่อเนื่อง
พอมีคนรับหมวกกันน็อกไปแบบนี้ก็มีคนบอกต่อกันอย่างกว้างขวาง
แต่ละวันก็เลยทำให้มีคนนำใบเสร็จมารับหมวกอย่างต่อเนื่อง
คุณธนาบอกว่าเตรียมเอาไว้ให้เพียงพออย่างแน่นอน
และทุกครั้งที่มารับหมวกกันน็อกก็ต้องบันทึกภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะ
เพราะว่าแบบป้องกันไม่ให้ใครมารับเป็นครั้งที่สอง
ย้ำเลยว่าจะแจกไปเรื่อยจนกว่าคนนครเนี่ย
จะเกิดจิตสำนึกสวมหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ เขาแจกแล้วก็ใส่นะคะ
ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเขาแจกฟรีแล้วก็ไม่ใส่
ไปรับแล้วก็เก็บไว้บ้านไม่ได้นะ ถ่ายรูปนะ
ปัญหาจริงของคนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกบางทีเนี่ย
เป็นเพราะว่าหมวกกันน็อกของเขาน่ะมัน
หายฮะจริงจริงเหรอ?
แล้วโดนขโมยไปไงเพราะว่าไอ้คนที่ขโมยเนี่ยมันไม่มีหมวกจะใส่
แล้วก็จะไปโดนตำรวจจับเหมือนกันก็เลยขโมยไป
สุดท้ายก็ไม่มีหมวกกันน็อกใส่ก็เลยต้องขับไปอย่างนั้น

ถ้าเกิดว่าโดนตำรวจเรียกเสียค่าปรับแล้วเอาใบเสร็จที่ปรับแล้วเนี่ย
ไปรับหมวกฟรีเลยจะได้ไม่ต้องขโมย
ว่านี่อีกหนึ่งไอเดียที่ดีนะต่อให้ไม่มีใบ ค่าปรับ
ใบ ปรับใบนี้มานะ ใบสั่งเนี่ยนะก็ไปขอรับก็ได้ ค่ะ ใบสั่ง
อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งความคิดที่ดี ช่วยๆกันก็เลยไปรับ
ไปรับก่อนที่จะโดนใบสั่งดิฉันว่าดีกว่า

รับได้คนละใบ
แต่สำคัญคือเราอยากจะให้ทุกคนมีจิตสำนึกนะครับ
ขี่จะได้ปลอดภัยตัวเองปลอดภัยคนอื่นก็จะได้ปลอดภัยกันด้วย

แต่ว่าเพื่อชีวิตของเรานะคะ ครับผม